เหตุระทึกที่เกิดขึ้นกับรถบัสคันหนึ่ง
เขาก็ไปงานแต่งมา
คนบนรถก็ห้าสิบคนได้นะครับ
หนีตายกันจ้าละวันอยู่ดีก็ไฟลุกพลึบขึ้นมา
ทีนี้คนที่เขาเป็นผู้โดยสารบอกว่า

คนขับไม่รู้เลยนะว่าไฟมันไหม้ขนาดนี้แล้ว
ใช่ค่ะอาการมันเริ่มเริ่มจากแอร์
เหมือนมีน้ำแอร์หยดแอร์ใหม่เย็นควันออกมาจากช่องแอร์
โอ้โหต้องระดมรถดับเพลิงกันมาสี่คัน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบน ถนน เป็นสายเอเชียนะครับทุกผู้ชมครับ
หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดในช่วงของตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทเนี่ย
ผู้โดยสารเกือบห้าสิบคนนะฮะก็ต้องลงมาจากรถกัน
โชคดีนะครับไม่มีใครบาดเจ็บนะ
ก็เป็นรถบัสนำเที่ยวสองชั้น สีขาวน้ำเงินนะครับ
ตอนนี้ถูกไฟลุกไหม้หมดแล้วนะครับ
ผู้ที่เป็นผู้โดยสารบอกว่า จ้างกันมานะจ้างกัน
มาทั้งคันนะครับเหมารถคันนี้เดินทางมาจากบ้านหัวหวายตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ไปงานแต่งที่อำเภอบางรกรรมพิศนุโลก เนี่ยเดินทางกลับคุณเขียนมาสอน
เหลืออีกห้าสิบกิโลเมตรจะถึงบ้านเกิดเพลิงไหม้
ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีก็ดับเพลิงได้นะครับ
เดี๋ยวลองฟังผู้โดยสารที่มากับรถหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
คือพี่สมควรเนี่ยหนึ่งในผู้โดยสารบอกว่าถ้ากลางคืนตายแน่นอน
ก็เพราะถ้าเป็นกลางคืนสงสัยคงหลับกันหมดไงก็จะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะมันมีน้ำไหลออกมาที่ช่องแอร์ท้ายรถ
ก็ผู้โดยสารก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรรู้แค่ว่าแอร์ไม่เย็น
แล้วมีน้ำไหลก็หาผ้าไปซับน้ำกันจนมันเริ่มมีควันออกมานะ
คนในรถก็สำลักควันกันหมดแต่ระหว่างนี้รถยังวิ่งอยู่
วิ่งไปอีกสักสิบกิโลเมตรนะ จนต้องไปถอดปลั๊กไฟตรงช่องแอร์
แล้วไฟเนี่ยลุกพลึบขึ้นมาคนขับถึงจอดรถแล้วก็วิ่งลงจากรถกัน
ซึ่งคนขับนะครับชื่อนายธีรศักดิ์กลั่นฟักอายุห้าสิบสองนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นจากท้ายรถได้ยังไง
ตอนเกิดเหตุก็ไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะ
ขับอยู่เนี่ยระบบทุกอย่างก็ปกติไม่มีใครมาแจ้งด้วย
เพราะว่าข้างหน้ามันไม่ได้กลิ่นอะไรไงมันไกลกับหลังรถนะครับ
จนมีผู้โดยสารมาบอกว่ามันเกิดไฟไหม้ขึ้นท้ายรถแล้ว
ก็รีบจอดรถแล้วก็ลงมาแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็มาดับไฟกัน
ขับรถมาหลายปีก็ไม่เคยเจอแบบนี้เนี่ยฮะ อ่า อืม
ส่วนสาเหตุก็ต้องรอการพิสูจน์ อย่างละเอียดจากเจ้าหน้าที่นะครับว่ามันเกิดจากอะไร
ก็ควรจะต้องตรวจสอบสภาพรถอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วย
โดยเฉพาะรถบัสรถโดยสารสาธารณะรถที่ผู้โดยสารนั่งกันเยอะ
คนขับคือต้องรับผิดชอบสูงมากนะก่อนออกมาต้องตรวจสอบสภาพให้ดี
ใช่นะแต่ทางที่ดีก็ถ้าเราเป็นผู้โดยสารเราก็รีบแจ้งเลยก็แล้วกัน
อย่าเพิ่งหาทางช่วยกันแก้ปัญหาเดี๋ยวให้เขาจอดรถก่อน